มากันที่คนสวยค่ะนานได้ออกงานเจอกันสักที
จะพูดอะไรรู้ไหมถุงมือมันเป็นภาระมากตอนนี้
เนี่ยรวบตึงมาก่อนเลยเรื่องของตัวเองก่อน
หลังจากที่เป็นนักแสดงอิสระค่ะ
ก็เริ่มถามแล้วนะว่าเมื่อไหร่เนี่ย
เดียน่าจะได้เห็นผลงานการแสดงอีก
ไปถึงกระแสข่าวหลังจากที่น้องไร้สังกัดใช่ไหมตอนนี้
งานของเดียน่าดูเหมือนจะน้อยลงอย่างเห็นได้ชัดหรือเปล่า

เดียน่าบอกว่าอยากให้ทุกคนใจเย็นก่อนนะคะแล้วก็เข้าใจแหละ
ช่วงที่แบบชีวิตนักแสดงของเธอมีการเปลี่ยนแปลง
ช่วงนี้อาจจะยังไม่ค่อยได้เห็นแต่ว่ามีผลงานเนี่ยรอให้ได้ชมแน่
ตอนนี้ถ่ายอยู่หนึ่งเรื่องแล้วก็อีกหนึ่งเรื่อง

ซึ่งเธอเองก็บอกว่าหลังจากเป็นนักแสดงอิสระ

เป้าจะรับแค่แบบว่าปีละเรื่องสองเรื่องเท่านั้น

น่าสนุกแล้วก็อยากเล่นจังเลยอย่างนี้ค่ะ
มันก็ไปต่อกันได้แบบชิวกันเลย
เราโตขึ้นเราก็อยากจะรับบทที่เราอยากจะเล่นจริงอย่างนี้ด้วยค่ะ
แล้วก็แต่ก็ไม่ได้มีติดต่อเข้ามาเยอะโหขนาดนั้นนะคะ
ก็มีเข้ามาบ้างเหมือนเราก็ค่อยเลือกไป
แต่บางทีก็คือรับเรื่องนั้นไปแล้วคิวตรงกัน
ก็รับไม่ได้อย่างนี้ก็มีเหมือนกันค่ะ
ก็ไม่ได้ซีเรียสนะคะเดียคิดว่ามันก็เป็นจังหวะหนึ่งของชีวิตด้วยค่ะ
มันก็เป็นช่วงของการเปลี่ยนแปลงแล้วก็เราก็รู้สึกว่าเรารอได้
รออีกแป๊บนึงตอนนี้เราก็พยายามตั้งใจทำหน้าที่ของเราให้เต็มที่ดีที่สุดอยู่
ก็อยากฝากทุกคนให้กำลังใจด้วยค่ะ
ก็รอติดตามผลงานไปนี่ขึ้นรูปลิซ่ามามีอะไร
อย่างที่มีคนแบบว่าตาดีแล้วก็วงลอยสักของลิซ่าในรูปแบบปกนิตยสารดังมา
ปรากฏว่ามีชาวเน็ตบางส่วนย้ำว่าบางส่วนนะคุณผู้ชมเขาก็ไปแสดงความคิดเห็นทำนองว่า
เอ๊ะทำไมถึงแบบเป็นผู้หญิงแล้วมีรอยสักไม่เหมาะสม
เดี๋ยวโตขึ้นไปไปทำงานที่ไหนเขาก็ไม่รับ

เป็นศิลปะอย่างหนึ่งไม่ได้มีอะไรเสียหายเลย
แต่เรื่องที่เดียน่าแสดงความคิดเห็นอย่างเต็มที่
ในฐานะที่เธอก็เป็นบลิงท่านหนึ่งนะฮะ
เวลาเธอไปดูคอนเสิร์ตเธอมีแก๊งเพื่อนนะ
ดบัตรเองอะไรเองไม่ได้ใช้โคต้าเพื่อนสนิทนะจ๊ะ
ไม่ได้ใช้อภิษฎใดในการเป็นเพื่อนลิซ่าเข้าไปชมคอนเสิร์ต
ซื้อเองจ่ายเองทุกบาททุกสตางค์

ราคาบัตรชาวบลิ้งเอามือไก่หน้าผากอยู่เหมือนกันเนี่ย
ประมาณหมื่นสี่คุณผู้ชมค่ะแล้วเดียน่าจะว่ายังไงซื้อไหวหรือเปล่าไปฟังค่ะ
โอ้บัตรแพงจริงบัตรแพงจริง
เงินเดือนทั้งเดือนเลยนะ ก็แพง
หนูก็ไม่รู้ว่ายังไงแต่เหมือนกับว่ามันน่าจะเป็นบัตรนั่งทั้งงานหรือเปล่าเนาะ
ก็เลยแบบแพงขึ้นอันนี้หนูก็ไม่รู้เหตุผลแต่ก็หนูก็เห็นด้วยว่ามันก็แพงจริง
รอบนี้ได้บาทห้าพันแปดที่ที่กดได้นะคะที่เพื่อนกดได้อีกคนนึงก็ยังไม่รู้มุมยังไงเหมือนกัน
คือเดียเหมือนถามว่าเราจ่ายหลักหมื่นได้ไหมก็ได้แต่ว่าเราก็รู้สึกว่าเราเห็นใจเพื่อนที่ไปกับเราด้วย
แบบทุกคนต้องมาจ่ายเป็นหมื่นเป็นหมื่นสี่คนก็สี่หมื่นมันก็หลายบาทอยู่
เดี๋ยวเรารู้สึกว่าถ้างั้นเรานั่งบนดอยก็ได้เพื่อทุกคนจะได้ไปจอยด้วยกันอะไรอย่างนี้ค่ะ
เศรษฐกิจมันก็ไม่ค่อยดีอะเนาะเราก็ประหยัดได้ก็ประหยัดแต่ก็อยากไปดูไง
ทัศนคติดีความคิดดีคือเพื่อนไปด้วยกันจะไปหมื่นสี่กับเราเพื่อนอาจจะไม่ไหว
งั้นเราแบบจอยกับเพื่อนดีกว่าราคาห้าพันกว่าบาท
ที่บอกว่าอยู่บนดอยนี่คือที่นั่งสูงอัธจันทร์สูง